แท็กซี่เนี่ยพี่เขาเพิ่งได้ปรับอัตราค่าโดยสารใหม่

เริ่มต้นขึ้นไปไม่ใช่ สามสิบห้า บาทแล้ว

แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เอ๊ะทำไมอะ
เขาเริ่มต้นค่าโดยสารที่ แปดสิบสาม บาท

บาทพอถามคนขับรถแท็กซี่บอกว่า

อืม ใช่

องร้อยหกสิบไม่เหรอ บนซอยหมู่บ้านบางใหญ่การ์เด้น

สองร้อยหกสิบหรอกที่เขาตั้งไว้ราคา

หมายถึงว่ามารับหนูก็กดมิเตอร์ใหม่ดิลุง

เรียกบริการรถแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชัน
เพื่อกลับบ้านจากบางใหญ่นะครับจะไปประชาราช
ขึ้นรถปุ๊บเห็นมิเตอร์ค้างอยู่ที่ แปดสิบสาม บาท
ก็ถามว่าเอ้าทำไมทำไมถึงเริ่มต้นราคานี้

บอกในค่าบริการในแอปบอกว่าสองร้อยหกสิบบาท
แล้วเขาก็ขับมารับตั้งไกลด้วยนะครับ
ปกติเรียกรถแท็กซี่ผ่านแอปเนี่ย
เขาจะคิดค่าโดยสารตามมิเตอร์บวกค่าธรรมเนียมยี่สิบบาท

สรุปคนขับรถแท็กซี่ยอมกดมิเตอร์ใหม่มิ้น
ยอมกดใหม่แต่บ่นหน่อยบ่นหน่อยเออโทษนะคุณผู้ชมให้แม่แม่เออเดินลงไปเรียกเอง
ประมาณนี้คุณผู้ชมนะฮะเจ้าของคลิปสงสัยว่ามีแบบนี้ด้วยเหรอที่หน้าแท็กซี่
ร้อยคันมาเนี่ยเพิ่งเจอคันนี้แหละ พอใกล้จะถึงก็ถามโอนโอนได้ไหม
ลุงบอกไม่เอาไม่รับไม่มีบัญชีล่าสุดทีมข่าวได้คุยกับคุณมีมี่อายุยี่สิบเก้าปี
เจ้าของคลิปนะครับเธอเล่าบอกว่า ค่ามิเตอร์หลังกดใหม่กับค่าธรรมเนียมวันนั้น
จ่ายไปร้อยหกสิบบาทซึ่งเธอมองว่าเรื่องนี้มีสองกรณีคือหนึ่งลุงคนขับรถแท็กซี่
แล้วจะบวกค่าธรรมเนียม นะฮะการเรียกซึ่งคนขับเนี่ยไม่รู้ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ระบบ
ต้องชี้แจงทำความเข้าใจสองรู้แต่จงใจก็เลยอยากเอาคลิปนี้มาลงไว้

เขาก็มารับก็คือขึ้นนี่คือตั้งใหม่

แกดูไม่พอใจเลยอะค่ะที่ที่ที่เราเราทวงไปเรื่องเรื่องค่ามิเตอร์
เรียกบริการแท็กซี่ผ่านแอปตลอดทุกครั้ง

ไม่เคยมีปัญหาเลยจนมามีครั้งนี้ค่ะที่มีปัญหา
คุณมีมี่มีคนมีประสบการณ์ร่วมกับคุณเหมือนกันนะ
ชาวเน็ตเข้ามาบอกโอ้โหเคยเจอเหมือนกัน
เถียงกันหนักมากคนขับไม่ยอมกดใหม่
บางคนก็แนะนำบอกแจ้งกรมการขนส่งทางบกด้วยนะ
หลายคนก็โอ้โหยอมใจเธอจริงที่เธอกล้าทักท้วง
ไม่กลัวเลยว่าแหมจะมีอะไรสวนมาบ้างขนาด
ขนาดก็มีแบบนี้ก็มีสวนมาเบานะ

ที่บอกให้คุณแม่งองูลงไปเดินเองเลย